นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยาการลานนาจังหวัดเชียงใหม่
ผุดไอเดียติดตั้งอุปกรณ์เสริมเปลี่ยนหมวกกันน็อกธรรมดาให้กลายเป็นหมวกกันน็อกอัจฉริยะ
โดยสามนักศึกษาปวชปีสองเจ้าของผลงานบอกว่า
เมื่อเปิดไฟเลี้ยวจากมอเตอร์ไซค์หรือแตะเบรก
จะปรากฏบนระบบไฟที่ติดอยู่ด้านหลังหมวกกันน็อกด้วย
ทำให้ผู้ที่ขับรถตามหลังมองเห็นได้ชัดเจนและปลอดภัยมากขึ้น
และเมื่อขับขี่ใกล้คันหน้าเกินไป
เซนเซอร์จะทำงานหมวกกันน็อกจะส่งเสียงเตือนดังขึ้น
ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุและคนขี่หมดสติ
ระบบจะมีการนับถอยหลัง สามสิบ วินาที
ที่ไฟสัญญาณฉุกเฉินจะติดขึ้นโดยอัตโนมัติเพื่อขอความช่วยเหลือ
อุปกรณ์เสริมนิรภัยอัจฉริยะของน้องๆนักศึกษา
ใช้งบประมาณราว หนึ่งหมื่น บาท และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดนวัตกรรมสร้างเสริมสุขภาพจากสสส เตรียมพัฒนาให้ดีขึ้นเพื่อสามารถนำไปต่อยอดใช้ได้ในชีวิตจริงต่อไป